เหตุการณ์นี้บีบหัวใจคนเป็นคุณพ่อคุณแม่จริงๆคุณผู้ชมข้างหลังนี่ฮะ ค่ะอืม
ลูกน้อยวัยขวบหนึ่งเพิ่งจะฉลองวันเกิดเมื่อหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาคุณน้ำแข็งคุณ ผู้ชมโอ้ย
คุณพ่อคุณแม่เมื่อคืนนี้นะจะเข้านอนกันก็นอนกันสามคนครับ อา
เห็นว่าลูกมีไข้ มีลูกมีไข้ทีนี้ก็เข้านอนไปไม่ได้คิดอะไร ค่ะ
ตอนตีสามเขาเห็นว่าไข้ลดแล้ว ตื่นเช้ามาเห็นลูกเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่แบบนี้ อา
คุณพ่อคุณแม่นึกว่าเรื่องปกติปกติลูกชอบนอนคว่ำอยู่แล้วปรากฏลูกเสียชีวิตครับ

ของคนเป็นพ่อเป็นแม่ บีบหัวใจมากเลยนะภาพนี้ เนี่ยค่ะลูกที่อยู่ในอ้อมกอด กอดได้แต่ร่าง หัวใจจริงๆฮะ ครับ
กอดทั้งทั้งที่รู้ว่าลูกน้อยไม่หายใจแล้วนะฮะทั้งคุณพ่อคุณแม่ร้องไห้ใหญ่เลย
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภพระประแดง
รับแจ้งว่ามีเด็กเสียชีวิตที่หน้าอบตบางยอ
อำเภอพระประแดงรถกู้ชีพก็มาตรวจ
แล้วก็ยืนยันว่าน้องเขาจากไปแล้วครับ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
เจอสมาชิกอบตบางยอคุณสุวภาพผ่านมาพอดีก็ เลยขันอาสาพาไปส่งที่อบตบางยอเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีรถกู้ชีพอยู่ ไม่ทันครับ น้องเสียชีวิตไปแล้ว พ่อของน้องเขาชื่อคุณเจษดาเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะคุณผู้ชม ฮะ เพิ่งจะฉลองวันเกิดเพิ่งจะ happy ค่ะ อืม ค่ะ birthday น้องเขาครบหนึ่งขวบเมื่อหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา ผ่านมา สามสี่ วันนะคุณผู้ชม คุณพ่อเจษดาบอกรักลูกสาวคนนี้มาก โอ๊ย แล้วผ่านมาไม่กี่วันเองอะ เออ
เพราะเป็นลูกคนแรกด้วยครับ คุณพ่อเนี่ยนะทำงานทุกอย่างทำงานทุกวันขยันเพื่อลูกนี่แหละ หวังจะส่งเสียให้ลูกโตมาได้เรียนสูงๆ ไปฟังคุณพ่อเจษฎาหน่อย ตอนเช้าเห็น รักเราคนแรก อ๋อลูกคนแรกด้วย
ลูกคนนี้เลยหวังมานานแล้วใช่ไหมลูกคนนี้ หัวอกคนเป็นพ่อเนาะ รอคอยอะคือกว่าจะเกิดมา ก็ไม่ใช่ง่ายอยู่ใน ท้องมาเก้าเดือนกว่าแล้วพอออกมานี่คือรอคอยนะ สุดท้ายหนึ่งขวบกว่าเสียชีวิตอะค่ะ โอ้ยอ๋อลูกคนแรกด้วย อืมตรงไหน เอามาจากไหน
ขวบสามวันนะครับอายุของน้องเขานะฮะ
แม่ของเด็กเล่าให้ฟังว่าลูกแม่เนี่ยนะมีไข้แค่วันเดียวเอง ค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ย คุณแม่ตื่นมาล้างขวดนมเห็นลูกนอนคว่ำหน้าอยู่ก็คิดว่าลูกหลับ
เพราะปกติก็นอนคว่ำหน้าอย่างที่บอกไป
คุณแม่เนี่ยพลิกหน้าลูกดูเห็นลูกปากเขียว

แล้วคุณแม่ก็เล่าให้ฟังด้วยก่อนหน้านี้ไปหาหมอนะเคยไปหาหมอ
หมอก็บอกไม่ได้แจ้งว่าลูกของคุณแม่เนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรนะ
เอาแต่ว่าคือเด็กเล็กแบบนี้คือต้องดูนะ
บางทีเวลาเขาไข้ขึ้นหรือเขามีอาการชักอะไรแบบนี้นี่มันก็สำคัญเหมือนกันนะคะ
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมเคยเกิดขึ้นมาแล้วครับ

เดือนก่อนเนี่ยคุณแม่เล่าให้ฟังว่า ลูกเธอก็มีไข้

หมอเจาะไขสันหลังดูเอ๊ะไม่มีอะไรผิดปกตินะ

แต่มาเมื่อวานที่คุณแม่เล่าให้ฟังคือลูกเนี่ยตัวร้อนก็เลยให้ยาลดไข้ไปนี่ลูกรูปลูกสมัยยังน่ารักน่ารักเลย

โอ้โฮ กำลังน่ารักเลย ทีนี้ ถ้าเกิดเด็กที่เคยมีไข้แล้วชักหลังจากนั้นเวลาเด็กที่มีไข้อีกคุณพ่อคุณแม่ต้องดูดีๆเลยนะ
เพราะว่าพอไข้แบบไปแตะ สามสิบแปดจุดห้า นี่ถือว่าไข้สูงมากแล้ว
ถ้าเกิดว่าเด็กไข้สูงเนี่ยมันมีโอกาสจะชักได้ง่ายค่ะต้องถึงมือหมอโดยเร็วเลยแหละ
อย่างกรณีนี้ก็น้องเขาเคยมีไข้แล้วก็ชักมาก่อนแล้วด้วยนะฮะ
ตำรวจครับก็เลยให้นำร่างของน้องเขาส่งชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

นำไปดำเนินพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป

จินตนาการไม่ออกจริงว่าคุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกยังไงนะ